ปีนี้ก็เช่นกันนะคะมีใครบ้างปีที่แล้ว

้อยตูนฉายาคู่รักนักวิ่งพันล้าน
อันนี้แน่นอนนะคะไม่หลุดพันล้านไป

กับเสียงผู้คนนะคะที่ชื่นชมก้อยรัชวินค่ะ
ที่วิ่งเก้าคนละเก้าเคียงข้างนักร้องหนุ่มร็อกเกอร์ชื่อดังของเมืองไทยนะคะ
พุ่งทะลุตอนนี้ยอดเงินบริจาคนะคะ

จึงเป็นที่มาคู่รักนักวิ่งพันล้านนั่นเองค่ะ
คืนเนี่ย๑๐๒๐ล้านตอนนี้คงทะลุไปถึงไหนต่อไหนแล้วล่ะ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะยินดีกับเขาด้วยจริงนะจ๊ะ
ต่อกันที่เสกโลโซฉายาน้ำยาดีเสกเข้าท้องแม่
อันนี้ออกแนวน่ากลัว นะคะ
นี่ก็มาทุกปีจ้าเสกโลโซนะคะ
เรียกว่าเป็นคนที่มีน้ำยาดีจริงค่ะ
หลังประกาศตัวว่าคบหาดูใจกับดาราสาวช่องเจ็ดสีนะคะ
แซนวิชประพาดาไม่ทันไรคุณผู้ชมค่ะ
ก็ประกาศผ่านโซเชียลค่ะพร้อมระบุว่า
ขอแนะนำน้องเลียงเด็กชายพัฒนศักดิ์สุขพิมายค่ะ
คือเป็นลูกชายคนล่าสุดของเฮียเองจ้า
กันที่หนึ่งคุณพ่อค่ะเอชายาฉายาไม่ธรรมดาอื้อหือลูกสองไม่ธรรมดามาจากเพลงของพี่เอนั่นเอง นะคะพี่เอชายามิตรชัยค่ะก็มาเปิดตัวลูกๆอย่างเป็นทางการนะใช่ค่ะ
ซึ่งยอมรับเลยค่ะว่ามีครอบครัวมานานแล้ว
นับสิบปีโดยมีลูกสาวคือคุณน้องแป้งนั่นเอง

คือพี่แดงผู้จัดการส่วนตัวนั่นเอง
วันก่อนเราเห็นพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูก
ในวันรับปริญญาของน้องแป้งนั่นเองนะคะคุณผู้ชม

ฉายารักพี่ต้องหนีแม่

เรื่องราวดราม่าครอบครัวของคุณแจซอนค่ะ

ว่าถูกสามีของคุณแจซอนนั้นกีดกัน
ไม่ให้เยี่ยมลูกแล้วก็อุ้มหลานหนักค่ะ
ถึงขั้นเนี่ยตัดขาดกันเลยนะคะคุณผู้ชม
จึงเป็นที่มาของรักพี่ต้องหนีแม่นั่นเองค่ะ

นางเอกสาวคนนี้ไม่มีไม่ได้จริง

ฉายาเจ้าหญิงวิ่งหนีเขา

ประเด็นร้อนของนางเอกหน้าหวาน

อีกทั้งค่ะได้ย้ำความสัมพันธ์ว่าไม่สามารถกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้
แต่ทั้งคู่ยังคงทำหน้าที่พ่อแม่ที่ดีต่อไป
จึงเป็นที่มาของเจ้าหญิงวิ่งหนีเขาค่ะ
แก๊งนางฟ้าค่ะฉายาเหล่านางฟ้าวิมานล่มค่ะ
เกือบเป็นการปิดตำนานแก๊งนางฟ้าไปซะแล้วนะคะ
เมื่อแก๊งเพื่อนซีค่ะที่รักกันมานานมากเลย
ระหว่างวุ้นเส้นเจนี่แล้วก็คริสต์นะคะ
แต่โชคดีคุณเมื่อคืนนี้สดร้อน
เรียบร้อย เขาคืนดีกันแล้วนะคะ
เพื่อนสาวก็กลับมาเลิฟกันเหมือนเดิมนะจ๊ะ

ชาคริสค่ะฉายาเลื้อยสะดุดหยุดที่เจ๊นะคะ

เข้าพิธีแต่งงานกับคุณแอนนะสาวเก่งนอกวงการ
พร้อมประกาศข่าวดีว่าฝ่ายหญิงกำลังตั้งคันลูกคนแรกค่ะ
จึงเป็นที่มาของเลื้อยสะดุดหยุดที่เจ๊นั่นเองค่ะ

ฉายาของเขาผู้สาวขาเด้งร้อยล้านวิวนะฮะซอมเบิงยูเดอร์
ถ้าหากว่าเธอ โอ้เสียงไม่ถึงนะคะ แหมดังจริง
ก็เป็นเพลงเขาแหละดังอุ้ยร้อยล้านวิวจริงนะฮะ
ลำไยหายทองคำต้องบอกว่าเป็นปีทองของเธอ
ขาขึ้นโด่งดังข้ามปีเป็นพลุแตกเลยทีเดียว
เป็นที่มาของชายาผู้สาวขาเด้งร้อยล้านวิวนะคะ
ส่วนเอมมี่อาเมรียฉายาค่ะโอ้โหอันนี้ไม่รู้จะฮาดีหรือยังไง
หาไม่ออกจริงใช่ค่ะแม่ไม่มาแต่พ่อมา
หลังตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งบุกจับเอมมี่อาเมเรียจาคอปอดีตนางเอกดังจากละครที่ดาวานอน
เจ้าของวลีแม่มาแม่มานะฮะถูกคุณตำรวจซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะเรียกคุณตำรวจว่าพ่อพ่อ พ่อ มานะฮะ เออ นั่นแหละ ค่ะ
ได้บุกจับคาบ้านเลยย่านสุขาพิบาลห้าพร้อมด้วยของกลาง
หลังจากสืบทราบมีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดก็เลยเป็นที่มานั่นเอง
คนสุดท้ายคู่นี้เลยชมพู่อริยาฉายาคุณแม่แฝดหมื่นล้านค่ะ
เรียกได้ว่าแฟนตั้งตารอประหนึ่งญาติมิตรเลยทีเดียว
เมื่อซุปตาสาวชมพู่อรยาคลอดลูกแฝดน้องทันเดอร์และน้องสายฟ้าน้องทันเดอร์สายฟ้าและน้องสตอมพายุนะฮะ
ทายาทหมื่นล้านเมื่อวันที่หกกันยายนที่ผ่านมา
คือฮากันทั้งประเทศเลยกับความเซเลปที่เกิดมาบนกองเงินกองทองของน้องฝาแฝด
ทุกคนให้ความสนใจหมดแล้วค่ะนั่นก็เป็นดาราฉายาประจำปีที่เราได้รวบรวมมาให้ชมกันนะคะ